กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนราชนาวีนะครับ
โค้ชช่วยสมชายช่วยบุญชุมครับ

ครับสวัสดีครับครับ
ได้รับเกียรติมากเลยนะครับ
ผมถามเลยแล้วกันนักฟุตบอลที่มีชื่ออยู่ในเรื่องของการล็อกผลการแข่งขันสี่คนนะครับ

มีมีอาการระแคะระคายไหมครับกับผลการแข่งขันบางเกมที่คิดว่าจะต้องมีคนที่ล้มบอลแน่ๆในทีมเราครับ
ไม่มีไม่มีเรื่องของระแคะระคายเลยช่วงแรกช่วงช่วงที่มี แข่งขันเนี่ย
ก่อน แข่งขันก็ไม่มีไม่มีระแคะระคายออกมาเลยแล้วคือพฤติกรรมแล้วก็สิ่งต่างๆที่เขาทำอยู่อะผมกลับมองว่าเออไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวพวกที่มีชื่อตรงนี้เลยนะฮะ เออ ครับ อ๋อ เหรอครับ ครับ
เขาเล่นตามเกมที่น้าสั่งทุกอย่างก็ตามแทคติกเลยถูกไหมครับ
ก็ก่อนหน้าเนี่ยก็คือการฝึกซ้อมเนี่ยมีมีการซ้อมที่ดีแล้วก็มีความตั้งใจตลอดมาแล้วก็พอเราลงแข่งขันเนี่ยก็ยังมองไม่ออกนะฮะ ครับ
แต่ผมไปมองเรื่องการผิดพลาดของตัวของตัวเขาเองมากกว่าแต่ไม่ได้ มองเรื่องของการ ที่เขา มีรับจ้างสินบนมา อ๋อมันดูยากนะ
เรื่องแบบนี้มันก็มองยากเหมือนกันใช่ไหมครับน้าช่วยครับ
ครับมองยากมากเลยก็ ก็ถ้าไม่ตรวจสอบหรือว่าถ้าไม่ทำอย่างที่ท่านนายกสมาคมทำกันอยู่ตรงนี้นะผมว่ายากนะฮะเพราะ ครับ
ขบวนการนี้มันมันมีมาตั้งนาน มันจับจับยากอะจับตัวยากนะ โอ้ถ้าอย่างนั้น
น้าช่วยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยประสบการณ์ของน้าช่วยในในวงการฟุตบอลไทยทั้งการเป็นนักฟุตบอลรวมไปถึงการเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนเนี่ย
เรื่องของการล้มบอลเนี่ยในอดีตมันเคยมีมาก่อนหน้านี้บ้างไหมฮะ
อ่าคือไม่ต้องเอ่ยชื่อนะแต่ว่าเอาแบบที่เจอกับตัวเลยอะว่าชัวร์เลยล้มแน่ๆอะไรเงี้ยมีไหมครับ อ๋อ
มีฮะมีก็มีแน่คือก็มีแค่ข่าวก็สมัยที่ไปเล่นฟุตบอลอเมริกาก็ก็เคยเจอข่าวนี้มา

ใหม่สมัยเป็นโค้ชเนี่ยก็พอมีจับได้มั้งครับ
เด็กในทีมหรือว่าเรื่องเล่าต่างที่ผ่านเข้าหูมา
เรื่องตอนเป็นโค้ชเนี่ยผมไม่เคยโฟกัสไปที่การล้มบอลเลยนะฮะ
แล้วก็มั่นใจในตัวนักบอลทุกคนแล้วก็ไม่ไม่เคย

ผมบอกว่าเป็นเพราะนักบอลล้ม
หรือว่าเป็นเพราะนักบอล น่าจะมีโอกาสจะล้มบอลอะไรพวกนี้ไม่เคยคิด
เพราะว่าเราทำงานตรงนี้เราก็ไม่อยากจะไปกล่าวหานักบอลตรงนี้
มันจะ กลายเป็นสิ่ง ติดตัวไปกับนักฟุตบอล หรือเปล่าอะ ครับ

บอลก็คือเขาแค่มองนักบอลว่าเต็มที่
คือถ้าผิดพลาดก็คือหนึ่งก็เรื่องการฝึกซ้อม
ซ้อมอาจจะไม่ดีเรื่องสมาธิอาจจะเสียในการเล่นอะไรพวกนี้
สี่คนนี้ เรารู้ได้ไงว่าเขามายอมรับ
ว่าเขามีส่วนผัวพันกับการล้มบอล
ใช่ก็คือก็มีข่าวนะว่า
เขาโดนไปเรียกสอบตัวสอบสวน

คือดึงไปที่แคมป์ไปหาที่แคมป์เลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ไปหามาหาที่สนามเลย โอ้ โห โอ้โห
แล้วก็เอาตัวไปเลยเหรอครับต่อหน้าเราเนี่ยนะครับ
ใช่ฮะชนะเรา เอ้ยนานนะครับ
นานนะครับอันนี้ไม่มีคนรู้เลยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง

แสดงว่าน้าก็ต้องขาดขาดการใช้นักเตะในบางเกมไปถูกไหมครับ

ใช่ก็ไม่ได้ทีแรกก็ไม่ได้คิดนะ
ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องตรงนี้
ก็เห็นเขาว่ามามาจับตัว
แล้วก็มามาคือมาเอาตัวไปก็ได้ข่าวมาก็
ก็แค่เอ๊ะเอาไปเรื่องอะไรก็ไม่ก็ยังยัง งงๆอยู่อ๋อเขาไม่บอก อ๋อ

นักฟุตบอลมายอมรับกับน้าเอ็มไหมครับว่าเขาล้มบอล

พอมีข่าวออกมาแล้วมาขอโทษนะทีหลังถูกไหม

ทั้งสี่คนเลยเหรอครับ

มีมีก็ขอโทษบ้าง
แต่ขอเป็นไม่พูดดีกว่าว่าเป็นใคร ได้ครับ
เข้าใจกันว่ามันก็เป็นตามกระบวนการของข่าว ก็เขาก็สำนึกสำนึกผิดอะ

เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เขา

Standard Profile ของเราที่ที่เราทำอยู่ใช่ไหม เออฟุตบอลกำลังดีอยู่บอลเล่นได้แพ้เงี้ย ครับ อืมครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์และช่วยพอสมควร
เอาละครับงั้นถามแบบนี้แล้วกันครับ

ด้วยที่เรามีประสบการณ์เรื่องของฟุตบอลมาแบบนี้
แล้วก็ยิ่งฟุตบอลไทยเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย
อยากจะฝากอะไรถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในการที่จะขัดขวางกระบวนการเรื่องของการล้มบอลนะครับ

ก็ท่านนายกก็ทำถูกแล้ว
ผมว่าเราต้องเราต้องตัด
แต่ก็จะตัดเนื้อร้ายจริงออกไป
ก็ คือเรื่อง ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องกระบวนการครับ
คือหัวหน้าจริงผมว่าต้องทำตัดให้ได้
พวกนี้พวกนักฟุตบอลผมว่าเป็นรายย่อย
เป็นเป็น อะไร ที่เป็นตัวเชื่อม มากกว่า ปลาย ทางครับ
แต่ถ้าข้างบนการข้างบนไม่มีเนี่ย
ผมว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าจะตัดจริงต้องตัดให้ได้
ตัดตัดข้างบนให้ได้ตัดคั่วให้ได้ มัน ครับ

คือคนดูก็จะเข้ามาดูกันอย่างสบายใจ
ก็มาเชียร์บอลไม่มี บอลล้ม อะไรพวกเนี้ย อยากจะฝากใน เรื่องของการจัดการตัวใหญ่ๆ

นะครับคงจะได้เห็นน้าช่วยคุมทีมใหม่นะครับ

เอาล่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เลยนะ

อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของราชนาวีเองเนี่ย

ไปรับงานมาเรื่องของการล้มบ่อน

มีตำรวจไปคุมตัวที่ตอนฝึกซ้อมเลยนะครับ
ก็เป็นข้อมูลที่เราทราบแล้ว

ตำรวจทำงานกันจริงจังแล้วใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน